สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
นั่นทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์นะคะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็แน่นอนค่ะหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ
ส่วนวันศุกร์ก็หนังเคารพทงชาตินะคะพบกับพวกเราได้นะคะ
ไลน์มาได้ทันทีเลยทีเดียวนะคะณบัตรนาว
แล้วก็แน่นอนค่ะแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐสามารถที่ดูได้ทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็มีเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยแล้วก็เที่ยงคืนรีรันค่ะ
โอ้โห โอ้โห คุณพี่เป็นงานเป็นการเดี๋ยวจะ มอบ รางวัลให้ พูดทุกวัน พูดทุกวัน
พบกับข่าวแรกนะคะสนชค่ะ หรือว่าสมาชิกสภานิติบัญญัตินั้นกราบบังคมทูลเชิญ ครับผม
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะ
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาจันโอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาวาระพิเศษ
ที่จะส่งต่อให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้พิจารณา
พิจารณานี้คือระเบียบวาระการประชุมสนช.

ทั้งนี้การประชุมคอรมอพลเอกประยุทธ์ได้เชิญคอสช.
เข้าร่วมรับทราบการพิจารณาวาระพิเศษนี้ด้วย
โดยบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพที่เป็นสมาชิกคอสชนั้นมาทั้งหมดนะฮะ
มีทั้งประหลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ผู้บัญชาการทหารบกเลขาธิการคอสช.
ผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศ
และประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะ
โดยวาระพิเศษนั้นคือรับทราบการแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่
ซึ่งขั้นตอนต่อไปคือที่ประชุมสนชจะพิจารณาในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
คาดว่าวันสองวันนี้จะเข้าเฝ้ากันนะฮะ
พอมาถึง สิบเอ็ด นาฬิกาที่รัฐสภาคณะกรรมการวิสามัญ
กิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
กำลังอยู่ในระหว่างการประชุมลับเพื่อรับทราบเรื่องสำคัญนะฮะ
พอถึงเวลาถัดมาก็จะมีการถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา

ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญวาระที่ประชาชนไทยนั้นรอคอยนะคะ
ซึ่งการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวันนี้วาระการแจ้ง
สถาปนาองค์รัชธาญาติขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์
หลังจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้แต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิลาลงกรสยามกุฎราชกุมาร
เป็นรัชธาญาติตามกฎมนเทียนบาน
องค์พระราชทายาทขึ้นทรงครองราชเป็น
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของราชอาณาจักรไทยสืบไป

โดยพร้อมเพียงกันว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ทั้งนี้ตามพระธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ
ระบุหมวดสองเรื่องพระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตาม
รัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
หมวดสองมาตรายี่สิบสามนี้คือกรณีที่ราชบัลลังหากว่างลง
และกรณีที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ตามกฎมนเทียนบาน
แล้วให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ
และให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อรับทราบ
จากนั้นให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระราชทายาท
ขึ้นครองราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบไป
แล้วให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ
ซึ่งก็ประกาศมาแล้วพวกเรารับทราบกันหมดแล้วนะคะ

วันนี้แน่นอนค่ะเราก็ยังมีเรื่องเล่าในหลวงนะคะ
ตอนเก็บร่มนะคะซึ่งร้อยเอกศรีรัตน์หริรักษ์นะคะ
เล่าถึงบทความนะฮะพระ พระบารมีปกเกล้า
ที่อำเภอท่ายางตีพิมพ์ในหนังสือ เจ็ดสิบสอง พรรษา
ราชาธิราชเจ้านักรัฐศาสตร์ มีเรื่องอย่างนี้ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะที่โครงการห้วยสัตว์ใหญ่
เมื่อแฮริคอปเตอร์พระที่นั่งมาถึง
ก็ปรากฏว่าฝนตกอย่างหนักมาก
ราศดรข้าราชการที่เข้าแถวรอรับเสด็จนี่นะคะ

แต่ยังตั้งแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่อย่างนั้น
เมื่อพระองค์ท่านทอดพระเนธเห็นบรรดาข้าราชการนะฮะ

นายตำรวจราชองคลักษณ์เนี่ยที่ตามเสด็จมา
ก็รีบไปถวายร่มกางไว้ให้เลยปุ๊บทันที
พอท่านเนี่ยนะฮะเห็นบรรดาพวกข้าราชการราษฎรยืน

จึงรับสั่งให้ในตำรวจราชองคลักษ์เก็บร่ม
แล้วทรงดำเนินเยี่ยมข้าราชการแล้วก็ราศดร

โดยทรงเปียกฝนเช่นเดียวกับข้าราชการและราษฎรทั้งหลาย
ที่ยืนรอรับเสด็จในขณะนั้นด้วย

ผมนะฮะ คือพระองค์ท่าน สุดเลยอะ
เรื่องนี้มากมายตลอดเจ็ดสิบปีที่เราอยู่ใต้พระร่มพระบารมี

โอเคนะครับมีคนส่งมาบอกว่าคุณหนุ่มขอเลขเด็ดด้วย

เราจะไม่บอกว่าเราบอกใบ้เลขท่าน
ขอให้ท่านคิดเองตามอัธยาศัย

โอเคมาเรื่องนี้ดีกว่านะครับ

ขึ้นหน้าหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ
เรื่องของคุณบอลกฤษณะนะครับเป็นแฟนของคุณอุ้มลักษณะนะครับ
วันนี้นะครับวันนี้เลยเนี่ยนะฮะล่าสุดเลยนะครับ
ทาง คุณบอลเองก็ได้มีการมอบตัวนะครับเพื่อสู้คดีนะครับ
ยันนะฮะบอกตัวเองเนี่ยไม่ได้สั่งนะฮะกระทืบลูกในพลแต่อย่างใด
คือเมื่อวานนี้คุณบอลก็ได้มีการไปรับทราบข้อเก่าหานะครับ
แล้วก็ถูกสอบเครียดประมาณ สิบสอง ชั่วโมง สิบเอ็ด ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะฮะ
จนทั้งถึงประมาณสักสองสามทุ่มถึงได้มีการปล่อยตัวออกมานะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็วันนี้เนี่ยนะฮะทางศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ได้มีการพิจารณาอนุมัติหมายจับนะครับให้จับกลุ่มนายอดิศักดิ์เพ็งเหล็งนะครับ
แล้วก็มีการให้จับกลุ่มนะฮะนายกฤษณะอมิสูรนะฮะหรือคุณบอลเนี่ยนะครับ
ให้จับกลุ่มนะครับนายฐานันดรหมั่นแสวงนะครับ
แล้วก็มีการให้จับกลุ่มนะฮะนายอภิวัฒน์ณลำพูนในข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุได้รับอันตรายสาหัส
นี่นะฮะ ต่อมานะครับนายฐานันดรหมั่นแสวงเนี่ยนะฮะ
มันก็ได้มีการเข้ามอบตัวอายุ ยี่สิบสาม ปีเองนะ
คุณอดีศักดิ์เพ็งเหล็งอายุ ยี่สิบ ปีก็ได้เข้ามอบตัวแล้วนะครับ
ตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำเข้าห้องสอบสวนปากคำนะครับ
ขณะที่ทนายความนะครับระบุว่าทั้งสองเข้ามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
นี่นะฮะอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ของวันนี้เนี่ยนะฮะ

อันนี้คือที่ว่ายี่สิบปียี่สิบสามปี
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะฮะเนี่ยนะครับ

ล่าสุดนะฮะนายกฤษณะอมิสูรหรือคุณบอลนะครับ
แฟนของดาราสาวอุ้มลักษณะที่ถูกสารจังหวัดเชียงใหม่
ออกหมายจับในคดีทำร้ายร่างกายลูกชายผบมทบสามสิบสาม นะครับ
ได้เดินทางพร้อมกับมารดาลูกสาวแล้วก็ทนายความนะครับ
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพช้างเผือกนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โดยปรากฏตัวในครั้งนี้นะครับนายกฤษณะมีท่าทีอิดโรยนะครับ
แล้วก็มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ

ก่อนเข้าพบตำรวจนะครับว่าหลังเกิดเหตุตัวเองรู้สึกเครียด
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการถูกตำรวจสอบปากคำนานหลายชั่วโมง
ทำให้ไม่ได้นอนพักผ่อนเลยนะครับ
ส่วนที่มามอบตัวก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
หากผิดจริงตนเองยอมรับนะครับ
หลังมอบตัวเนี่ยจะยื่นขอประกันตัวส่วนจะได้ประกันนั้นหรือไม่ได้นั้น
ส่วนรายละเอียดนะครับคำให้การอื่นยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ

ก็จริงๆอยากแค่จะมาอธิบายนะครับเมื่อเมื่อวานผมครับได้ไปสอบปากคำนานกว่าเกือบสิบชั่วโมง
ทีนี้ครับก็เลยด้วยความเราเครียดช่วงนี้เราไม่ได้หลับมา สามสี่ วัน
ก็เลยหลับแล้วก็พอรู้ข่าวว่ามีการออกหมายจับผมก็เข้ามามอบตัวตามหลักความยุติธรรมครับ
อะไรผิดอะไรถูกว่าตามความยุติธรรมครับถ้าผมผิดจริงผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผิดนะครับ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่า ความยุติธรรมน่าจะช่วยผมให้รอดจากความผิดได้นะครับ
จะประกันตัวไหมคะประกันตัวไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนของคุณบอลเนี่ยก็ขออนุญาตว่าก็คงไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายนะครับ
แล้วก็เราก็ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกระบวนการ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ

ก่อนที่ทางคุณบอลจะมีการเข้ามอบตัวสู้คดีเนี่ยนะครับ
ทางคุณแม่เนี่ยนะฮะของคุณบอลเนี่ยก็ได้มีการร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
ก็นางสวิการณตะกัวทุ่งนะครับ
มารดาของคุณบอลเนี่ยนะครับไฮโซแฟนนุ่ม

หลังบุตรชายถูกสอบยาวนะฮะเมื่อเย็นวานนี้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ

แล้วก็เชื่อนะครับว่ามีคนเนี่ยดักฟังโทรศัพท์นะครับ

อืม นะว่าอย่างนั้น แม่ออกมาพูด

คือหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับ
ก็ทางนายอิสราชนุวัฒน์นะครับ

บุตรชายของพลตรีวิทยานะฮะ
ที่ร้านมาริสกายย่านมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับ

บุตรชายกับตัวเองคือคุณบอลเนี่ยนะครับเป็นคนสั่งการเนี่ย
คุณแม่บอกว่าเชื่อว่าบุตรชายของตัวเองไม่มีทางเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เนื่องจากบุตรชายเนี่ยไม่ได้มีอุปนิสัยดังที่สื่อนำไปเขียนลงข่าวกัน
เช่นเรื่องที่ตะโกนบอกว่ากูรวยกูเป็นแฟนดารา

คุณแม่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นความจริงที่ลูกชายตัวเองจะตะโกนมาแบบนั้น
ส่วนเรื่องที่บุตรชายตะโกนยุให้กาดลงมือกระทำความผิดโดยการชกต่อย
คุณเจมส์เนี่ยนะฮะก็ไม่เป็นความจริงเช่นกัน
หลังจากนั้นคุณแม่สาวิกายังให้สัมภาษณ์ต่อ

อันนี้คือเมื่อคืนนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะมีมีมีมีที่คุณบอล ไปมอบตัว อ่าก่อนเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ก่อนภาพเมื่อกี้
แต่ก็มีการโทรศัพท์หากันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนมีคนมาคอยดักฟังโทรศัพท์
แล้วก็มาซุ่มดูความเคลื่อนไหวหน้าบ้านนะฮะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเองนะครับด้านด้านก็บอกว่าทางตำรวจก็บอกว่าไม่มีหรอกเหตุการณ์แบบนั้น
รวมถึงนะฮะทางพลตรีเกษมสุขตะคำนะฮะท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นะครับ
ซึ่งดูแลพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ไม่ใช่ฮะนี่อีกท่านหนึ่งนะครับ
ก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับถึงกรณีที่คุณแม่สาวิกาออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าจะมีคนเฝ้าหน้าบ้านไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ท่านก็บอกว่า เป็นไปไม่ได้หรอก
ทหารไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา
ซึ่งเราบอกแต่วันแรกอยู่แล้วนะครับว่าส่วนที่บอกว่าไปมีคนเฝ้าหน้าบ้านนั้นน่ะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นใครแต่ในส่วนทหารเองเนี่ยมีงานอื่นต้องทำอีกมาก
เราไม่เข้าไปยุ่งหรอกให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
ที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงดูแลความสงบเรียบร้อย
ไม่มีทางที่จะไปทำพฤติกรรมที่ไม่ดีเด็ดขาด
สำหรับเจ้าหน้าที่สหยืนยันได้ว่าไม่มีการออกไปรับงานพิเศษข้างนอกแน่นอน

กำลังคนไม่ให้ออกไปทำงานพิเศษนอกเวลาราชการ

อันนี้ผบทบสามสิบสาม บอกมาแบบนี้
เรื่องมันเรื่องยาวใหญ่มากเลยนะ
รู้สึกว่าจะมีนักข่าวไป สอบถามท่านประวิตรรองนายกรัฐมนตรีเรื่องใหญ่เรื่องยาว

ก็ให้บอกตำรวจเลยให้ตำรวจมาคุ้มกันได้

คุณไม่ได้ไปอยากให้คุณไปเองมั่งจังเลย
คุณจะเป็นนักข่าวที่ดิฉันเชื่อถือในความเจาะลึก

ฮะไม่รู้ผมก็ไม่อยากแต่ผมกลัว

อันนี้คือที่พี่พูดมาก็เป็นเรื่องของของคุณบอลนะเนอ
ส่วนเดี๋ยวต้องรอต่อไปนะครับว่าคุณบอลเนี่ย
จะจะหลุดพ้นข้อเก่าหาได้หรือเปล่า
มีคนที่ทำร้ายเขาจริงคือตัวคุณบอลไม่ได้เป็นคนลงมือ

คือเอาง่ายคือคุณบอลเองเนี่ยบอกเลยว่า
ผมเนี่ยไม่เกี่ยวผมไม่ได้เป็นคนสั่ง

น่าจะเป็น ที่ถูกจับอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวเองบอกว่าไม่ไม่ได้ทำ ก็ที่ถูกจับไป

ส่วนคุณอุ้มลักษณะเองก็ต้องรอให้คุณอุ้มเนี่ยออกมาพูดอีกครั้ง

แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนไปมองอย่างนี้คุณเหมียวไปมองว่า
คุณอุ้มออกมาพูดเพื่อปกป้องคุณบอล
แต่คุณอุ้มเองเนี่ยเท่าที่ผมฟังฟังมานะ

เพราะวันนั้นมีการพาดพิงสองก้อน

เขาแค่ออกมาพูดกับคุณโบในฐานะ
ปกป้องสิทธิ์ตัวเองว่าเขากับดาราทั้งหลายเนี่ย

ไม่ได้ไปสั่งกระทืบใครนะเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของคดีความของคุณบอลเนี่ยก็เป็นเรื่องของคุณบอลไปที่ว่าต้อง

นะฮะแต่ทีนี้พอคนไปไปเห็นแบบนี้ก็อาจจะไปเข้าใจผิดว่า
เอามารวมกันว่าโอ้โหไปปกป้องไปอะไรอย่างนี้
บางคนยังไม่คือเอามารวมกันว่าดารามีเรื่อง
แล้วก็ไปโอ้โหจะไม่ดูละครละครอะไรไป
คุณอุ้มออกมาปกป้องคุณบอล
แล้วตอนแรกลงแถลงข่าวว่า
ไหนบอกว่าจะออกมาคุยกันพร้อมกันไง
ไม่มาทำไมถึงไม่มาคู่กัน
อะไรอย่างเงี้ย หายไปก็เพิ่งมามามอบตัวไม่ได้มาพูดอะไรก่อนหน้านี้เลย คืออันนี้ผมไม่ทราบแต่เรื่องนี้ผมได้คุยกับทางคุณโบ คุณโบเป็นเบญจศิรินะฮะใช่ไหมคุณโบ ผมได้คุยกับคุณโบว่าทำไมวันนั้นถึงคุณบอลถึงไม่ไม่ไม่ออกมาพร้อมกันเนี่ยผมคือผมก็สารแหน่อยากรู้เอาพูดกันตรงๆ ก็โทรไปถามน้องเขาก็ปรากฏน้องก็บอกมาอย่างนี้บอกว่า เบญจศิริ ค่ะ
จริง ๆ แล้วไม่ใช่ว่าคุณบอลจะไม่ออกมาในวันนั้น แต่เขามองว่าเรื่องนี้มันเป็นสองมุมสองเรื่องที่มันรวมอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน

ของดารา กับกลุ่มดาราที่ถูกกล่าวหาว่าสั่งกาดไปกระทืบ ที่ไปเที่ยว
กับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคดีความของคุณบอล
ถ้าเกิดออกมาแถลงข่าวพร้อมกันปุ๊บ

คือคุณอุ้มก็ออกมาพูดในมุมของดารากับคุณโบ

แต่พอปรากฏว่าวันนั้นคุณบอลไม่ได้มาด้วย

ปกป้องแฟน ก็เลยกลาย เป็นเรื่อง

เสียดายวันนั้นพี่เหมียวน่าจะไปด้วย

พี่ว่าพี่จะเป็นคนที่งงที่สุดในเหตุการณ์นั้น

เขาต้องสับสนว่าอันไหนเหมียวอันไหนมิวนิถา

ในเมื่อคุณลงว่าจะมาคู่กันแล้วทำไมไม่มา

มันมืด เอามาดูเรื่องตัวแรกค่ะ ตัวเลขข่าวแรก

ตัวเลขข่าวแรกของวันนี้นะคะ

ลดหย่อนภาษีหักให้หักเพิ่มเป็น สามหมื่น บาท
อันนี้แปลว่าถ้าเราไปเที่ยวใช่ไหมคุณหนุ่ม
แล้วเราเก็บบินมาค่ะโรงแรมค่ะอะไรต่างที่ไปเที่ยวเนี่ย
ถ้าได้ถ้าได้ไงนะสามหมื่นแล้วเราจะ
เนี่ยเพราะที่ฉันอ่านเลยฉันไม่ค่อยเข้าใจ อะคุณณัฐพรจตุศรีพิทักษ์นะฮะบอกว่า ยังไงนะ
เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้

แล้วก็จะให้ประชาชนซึ่งกำลังเดินทางไปเที่ยวต่าง
เขาจะมีการส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวในประเทศมากยิ่งขึ้น
ด้วยการหักลดหย่อนภาษีเพิ่มเป็น สามหมื่น บาทได้เดิมมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน

ทั้งนี้นะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้มันลดลงไป
เพราะว่าเกิดการปราบปรามการท่องเที่ยวผิดกฎหมาย
ทำให้นักท่องเที่ยวลดลงแต่ว่าเป็นระยะสั้น

ซึ่งจ่ายค่าบริการให้กับผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยว
คือพวกเราที่จะไปเที่ยวเก็บบินมา
ค่าพักค่าที่โรงแรมให้แก่ผู้ที่ประกอบธุรกิจการโรงแรมนะฮะ
สำหรับการเดินทางนักท่องเที่ยวในประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวานี้
จนถึงสามสิบเอ็ดธันวานี้นะฮะปีนี้ปีห้าเก้า
ตามจำนวนที่จ่ายจริงรวมทั้งหมดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน
เป็นเงินประเมินที่พึงได้รับการยกเว้น
ไม่ต้องนำมาคำนวณเพื่อเสียภาษีบุคคลธรรมดา

แต่ว่าตอนนี้เขาจะเพิ่มให้ไปถึงมกราปี
ไปถึงแบบตั้งแต่ถึงมกราเลย

สามหมื่น ที่แรกก็หมื่นห้าตอนนี้สามหมื่น
เราไปเที่ยวที่ไหนเราเก็บบินเก็บมาไปกินข้าว

ก็ไป นั่นได้ เคลม ภาษี อ่าไปไปเคลมได้เลยไม่ต้องเสียหมาย ถึงว่าไม่เกิน โอเ ค

อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยอุ้ยเลิศน่ะ
จะได้เที่ยวในประเทศช่วงหน้านะฮะมาแล้ว

ข่าวแปลกทั่วไทยศาสตร์ของตัวเลขทั่วซอก

ของผมมีพญาเต่างอย

ไปสกลนครเมื่อไหร่ฉันจะต้องไปเตางอยให้ได้

โอเคกลับมาใส่ไข่กันต่อนะครับ
กับข่าวเลขดีของคุณของคุณ

คอหวยฮือหาต้นมะพร้าวพญานาคเก้าเซียนมะพร้าวนาคี
แห่ตีเลขเด็ดงวดนี้นะครับ
เขาบอกฮือฮามากนะฮะที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
บอกว่ามีการพบต้นมะพร้าวประหลาดนะครับ
รูปร่างเนี่ยคล้ายพญานาคเก้าเซียนงานนี้มันต้องตีหวยกันหน่อย
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพวกผมนะเป็นข่าวจริงที่เขา
ขึ้นมาอย่างนี้จริง ต้นมะพร้าว ต้นอะไรนะ มะพร้าว
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี
มีต้นมะพร้าวน้ำหอมแต่กินกล้างใบ
ออกมามีรูปร่างคล้ายพญานาคเก้าเซียน
รวมถึงมีชาวบ้านนำไปตีเลขซื้อหวยคู่กันไปแล้วด้วยนะฮะ
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าต้นมะพร้าวดังกล่าว
เป็นต้นที่ถูกตัดไปกำลังแทงยอดขึ้นมาใหม่จากตอ
นะครับมีความสูงราว สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะตอนนี้
ก้านใบขนาดเล็กขดตัวเป็นรูปวงกลม
อ่า ลูกกลมก็เล็ก

อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนก็หาว่าเราไปตีเป็นหวย

บางส่วนนะฮะแทงยอดชูขึ้นมามองดูคล้ายพญานาค นี่ไง
เก้าเสียน จนหลายคนตั้งชื่อว่าเป็นมะพร้าวนา
คีกันเลยทีเดียว กำลังดังนะฮะก็เรียกว่าคอหวยก็ไปตีเลขกันใหญ่เลยนะครับ กำลัง
เขาบอกว่าคอหวยเล็งนะครับบอกว่าเลขนี้อาจจะเป็น
เจ็ดเก้า ห้าเก้า ห้าเก้า เจ็ด เจ็ดหัว เจ็ดเสียนกับ กลมๆ

แต่ได้ยินว่าสองเก้าศูนย์เก้าเขาจะไม่รับ
เออไม่ใช่ดิไม่รับไม่ได้ซื้อต้องซื้อเป็นเล่น นี่ไง

ไม่รับขายแล้วเขาบอกไม่รับไม่รับไม่รับขายแล้ว ไม่มีขาย

เกือบไม่รอด
ชาวบ้านที่บริเวณตลาดใต้เคี่ยมเนี่ยนะคะ ไปดูเรือโบราณที่ขุดได้
ไม่ได้ไปกันธรรมดานะคะมีทั้งพัฒนาการจังหวัดนะฮะพัฒนาการอำเภอนะฮะประมงอำเภอผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ชาวบ้านเกือบยี่สิบคนไปดูนี่ต้นเป็นเรือโบราณ
ทำจากไม้ตะเคียนเมื่อก่อนไม้ตะเคียนคงเต็มประเทศเราเลยนะ
พี่ว่าไหมไม้ตะเคียนเยอะมากอะ
โดยที่อยู่ที่ขุดจากปากคลองปากน้ำละแมจำนวนสองลำนะฮะ
ชาวบ้านนำผ้าสีมาผูกทันทีเลยนี่นะฮะโรยแป้งอย่างยังนะคะ
คุณสุพรรณนุ้ยพีรอายุห้าสิบสองผู้ใหญ่บ้าน
เปิดเผยว่าเรือทั้งสองลำนี้รถแบ็คโฮลขุดเจอ
ขณะที่ทำการขุดลอกคลองปากน้ำละแม
ใกล้กับตลาดใต้เขี้ยมเมื่อหลายวันก่อน
เรือลำแรกนะฮะเป็นเรือไม้โบราณขุดจากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่
สภาพยังสมบูรณ์คาดว่าเป็นเรือที่ใช้ในการแข่ง
หรือไม่ก็พายเรือรับจ้างในสมัยโบราณ
อีกลำนึงเป็นเรือพายสั้นกว่านะฮะ
จากไม้ตะเคียนเช่นเดียวกันสภาพไม่สมบูรณ์มากนัก
สั้นกว่าเหลือเพียงใต้ท้องเรือ
แต่พบเศษเครื่องปั้นดินเผาและขันน้ำโลหะอีกหนึ่งใบ

นี่มันเป็นหลักฐานทางโบราณคดีนะฮะ
เอาไปดูเรื่องโบราณคดีกันด้วยนะครับพวกเรานะ
เบื้องต้นคาดว่าเรือโบราณทั้งสองนั้นมีอายุไม่ต่ำกว่า สามร้อย ปี
หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ต้องเป็นสมัยยุธยา

เพราะเชื่อว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
และมีบ่อน้ำรูปหล่อหลวงปู่จันจันทสโล

เพื่อขอมงคลหรือว่าตัวเลข

คืออำเภอละแมจะปิดตลาดใต้เขี้ยวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวมาว่าไม่อยากให้หวังเรื่องโชคลาภมากเกินไป
คือจริงเราไม่สนับสนุนนะเราไม่สนับสนุนให้แบบเล่นการพนันหรืออะไรอย่างนี้นะ
ไม่เลยคุณหนุ่มก็ไม่ยุ่งเลย
ฉันซื้อทุกครั้งซื้อลอตเตอรี่ฉันหวังทุกครั้งไม่เคยได้เลย
ใช่ที่อายุทยาบอกเลยนะมาเนี่ยเขามาแก้บน หลังจากที่มาขอพรเนี่ยที่มาขอพรนะ ขอเลขเด็ดกลับไปบ้านถูกหวย โอ้โห ใหญ่มาก
กันทั้งหมู่บ้านเลย พระอาจารย์แดงบอกโชคลาภแล้วแต่บุญวาสนารักษาศีลห้าเนี่ยชีวิตก็จะรุ่ง ได้เลขอะไรอะ

ก็คือเรื่องราวเป็นเช่นนี้นะคะ
ชื่อดังนะฮะแห่งเมืองกรุงเก่าเนี่ย
เจ้าของฉายานิ้วมหามงคล

ป้อมรามันเป็นวัดเก่าแก่

พระนเรศวรมหาราชก็ทรงนำชาวรามันเนี่ยนะฮะชาวมอญนี่แหละนะกลับ

ซึ่งก็มีวิชาเก่งกาดนะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังกรุงอายุทยาแตก
วัดนี้ก็เลยกลายเป็นถูกลกล้างไป

กันบ้างเดี๋ยวบอกอะไรก็ไม่รู้ เคยถูกงวดก่อน

เรื่องของปู่พ่อปู่ชูชกนะ

เป็นเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนบุคคล บางคนก็มีโชคลาภ

ก็นี่ไงทางที่ดีเนี่ยนะทำบุญทำความดีตั้งจิตนะฮะ
ตั้งมั่นไว้ให้ดีนะถือศีลห้านะชีวิตก็จะลงเลื่อน
แต่ว่าในไก่นี่สิอายุห้าสิบสองปี

สามสิบคน เดินทางมาเที่ยวนี่แหละนะ
เสร็จแล้วก็มาไหว้พระที่อายุทยา
ก็มาที่วัดป้อมรามันด้วย

ผลปรากฏว่าพอกลับไปโอ้โหถูกทั้งหมู่บ้านเลย

จบแล้ว ห้าสิบสอง มีตัวเลขอะไร พี่คะไม่ใช่หรอมั้ง อ้าว มานี่
ดีกว่า เขาว่ามาอย่างเงี้ยฉันเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ

เตางอยเขามาแล้ว ยังมี
ข่าวออกมาให้คอหวยนะครับให้ได้เห็นกันอยู่ทุกงวดเช่นเคยสำหรับ หวยพญา เต่างอยงอยงอยงอยแม้ว่าช่วงหลังนะพญาเต่างอ ย
ก็ตาม เขาว่าอย่างนั้น

เลขเริ่มไม่เข้าตามเป้า
แต่บรรดาคอหวยนะฮะหลายคนก็ยังให้ความสนใจ
แล้วก็เฝ้าเอาไปลุ้นโชคกันเล็กน้อยอยู่เช่นเคย
ข่าวนะครับรายงานนะครับว่าที่บริเวณรูปปั้นพญาเต่างอย
บ้านเตางอยนะครับอำเภอเตางอยจังหวัดสกลนครนะครับ
ในช่วงเช้ายังคงเต็มไปด้วยความคึกคัก
มีบรรดาเซียนหวยและประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้
ขอโชคลาภกับรูปพญาเต่างอยนะครับอย่างไม่ขาดสาย
เนื่องจากพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นวันที่เลขจะออก

สำหรับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีห้าเก้านี้นะครับ
เลขเด็ดที่เป็นที่ฮือหาของคอหวยกันมากนะครับ
เห็นจะเป็นเลขที่มีชาวบ้านเดินทางไปมากราบไหว้พญาเต่างอย
แล้วก็ฝันว่าพญาเต่าเนี่ยไปบอกให้มากราบแล้วจะโชค

หลายคนเข้าไปสอบถามว่าเลขอะไร
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ยอมตอบไม่ยอมให้
เพียงแต่เห็นว่าชาวบ้านคนนี้

แล้วเขาบอกเขาฝันเมื่อคืนฝันเตางอยให้มา

ก็มีคู่คอหวยชาวบ้านระแวก

แต่ชาวบ้านที่อยากรู้อยากเห็น

ใหญ่ด้วย อ่า เออ

พอคอหวยทราบก็ต่างพากันแห่ไปซื้อเลขดังกล่าว
จนเกลี้ยงแผงเลยทีเดียวซื้อตาม

นะฮะสำหรับงวดนี้นะฮะคอหวยเล็งไว้นะครับ
ก็เรียกว่ามีเลขนะฮะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม
ชอบอะ แปดเก้านะครับส่วนพญาเต่างอยเนี่ยนะฮะ
ก็ให้มาเนี่ยอย่างที่คนของคนนั้นเขาไปซื้อเนี่ยที่ฝันเนี่ย
กับสองหกพวกเกลี้ยงแผงหาซื้อไม่ได้แล้ว

ที่เราอ่านทั้งหมดสามจังหวัดเนี่ยไม่มีเลขเดียวกันเลย
แต่ฉันชอบนี่มากนิ้วมหามงคล

อะมะพร้าวนาคี

นี่ ทวนนะฮะมะพร้าวนาคี

ปู่ชูชกสามศูนย์ห้าสองนี่ใกล้กันนะเรือตะเคียนกับปู่ชูชกนะ

เตางอย เยอะ มาก เลข เตางอย สิบ สิบสาม แปดเก้าสองศูนย์สองหก อ่า

ผมชอบผมชอบเก้าสิบกับศูนย์เก้าแต่ในนี้ไม่มี
ไม่มี ผมชอบเก้าศูนย์ศูนย์เก้า

หมดใช่ไหมเขาไม่รับใช่ไหม
มันหมด หมดหมดหมดหมดแผงหมดแผงหมดแผง
อีนี่นี่ หวยอะหวย หมดแผงหมดแผง
คนขายเนี่ยเขาไม่รับเงินใครอีกแล้วเพราะว่าเขาขายไปหมดแล้ว

มานี่ดีกว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวมีกิจกรรมสวยงาม
มาฝากคุณผู้ชมกันจะเป็นอะไรไปชมกัน
เลยค่ะ เสียงอะ
เรียกว่าเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ความงาม
ครองใจสาวมายาวนานถึงสิบปี
ด้วยสไตล์ที่โดดเด่นและอัดแน่นด้วยคุณภาพ
ที่คัดสรรมาตอบโจทย์สาวๆ

เปิดด้วยขบวนพาเรทจาก หก หนุ่มหล่อ
พร้อมเสิร์ฟความหล่อให้สาวๆได้ฟินกันทั้งงาน
อันนี้เป็นแคมเปญสำหรับการตอบแทนลูกค้า
ในรูปของ รางวัลที่มากแล้วก็แน่น

ลุ้นรับของรางวัลจากแคมเปญ
สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
เอามาเลยมามาเลยค่ะเรื่องนี้แหมทุกคนกำลังจับตามองกันเลยทีเดียว

หลังจากที่ความรักของลูกซุปตาเนี่ย
ตกเป็นประเด็นดราม่านะคะ
โดยทางด้านของคุณแม่แอ๊วก็ได้ออกมาเปิดเผย
ถึงสถานะความนี่แม่แอลคือคนนี้นะ
อุสา มณี ว่าแล้วก็พร้อมพูดถึงนักร้อง อืมอืม
นั่นคือน้องก๊อฟนะฮะ
พิชยะเนี่ยนะหนุ่มคนสนิทของสาวขวัญ

แมวฮะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยนะฮะ

แม่ก็บอกว่ากลับมาตั้งนานแล้วค่ะ

แม่ลูกก็ง้องแง้งเป็นเรื่องปกติ
เหรอโอ้โหงองแงงหนักนะ คุณนี่คุณหนุ่มอย่าพูดอย่างนี้นะคะ
เบี้ยเลี้ยงให้ขวัญยังคุณก็มีเนี่ยเห็นไหม
กับมายูคุณก็ยังง้องแง้งกันเลยเหมือนกันค่ะ
แต่อีกวันหนึ่งเราก็เหมือนเดิมแล้ว
ถามว่าเข้าใจกันมากขึ้นไหมจริงเหมือนเดิมมาตั้งไหนแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พ่อขวัญกับแม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเข้าใจกันดี
จ้ะ ทุกวันนี้อย่าง พอเข้าใจกันพอเขาเข้าใจกันดี
ทำไม เราอาจจะต้องห้องกันนะ
คุณอย่าพูดอย่างนี้ คุณอย่าพูดอย่าว่าแอ๊วอย่างนี้นะคุณอย่า
พี่พี่เปลี่ยนค่ายพี่ย้ายค่ายไม่เปลี่ยนเบอร์เลยนะพี่คะโอ้โห
ทอดปลาให้ลูกกินทุกวันแถมคลุกข้าวให้กินเหมือนเดิม

นะคะเอาได้ถามต่อแม่ฮะ ตอนนี้แม่กลับมาดูแลเหมือนเดิม
เป็นธอมนักข่าวเป็นธอมนักข่าวเป็นธอม
แม่ฮะตอนนี้แม่กลับมาดูแลเหมือนเดิมหรือว่าขวัญเขาดูแลตัวเอง
เอออันนี้ชอบอยากรู้
ขวัญเขารับงานบ้าง แม่รับให้บ้าง

เพราะว่าน้องเนี่ยเริ่มโตแล้วนะฮะ

แต่แม่เนี่ยก็บอกแล้วนะคะว่าแม่เนี่ย
แม่เองก็เป็นห่วงเป็นเรื่องธรรมดาแม่ลูก
แต่ตอนนี้เนี่ยอย่างหนึ่งคือแม่ก็สอนวิธีการดูแลกัน
แบบรับงานให้กับลูกแล้วเรียบร้อย
ลูกเขาก็ทำตามที่แม่สอนไว้หมดทุกอย่างเลย
มีอะไรไม่เข้าใจก็มาถามกัน
เราแม้มันจะไปอยู่ไปได้นานแค่ไหนคะ
ไปไม่เป็น ขวัญเนี่ยนะเขาก็ยังบอกเลยว่าแม่ไม่ไปไหนหรอก แม่หนังเหนียว อันนี้แม่หัวเราะ แม่หัวเราะ สำหรับพี่ลูกแก้ แม่หนังเหนียวนะ

เดี๋ยวผมห้องอีกนะมดดำนี่ตอนนี้ไปพูดภาษาคนแล้วมดดำอะ
เดินไปไหนเวลาทักมดดำมดดำมดดำห้องห้องห้องตลอดตอนนี้

อืมยังไงก็คุยกันเหมือนเดิม

ทุกอย่างเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิม

อะ ตั้งแต่ข่าวน้องขวัญได้กลับมานะฮะ

ขวัญอยู่นอกบ้านอุ้ยไม่ใช่ค่ะ

ก็มีคนขับรถคอยดูแลให้นะคะ

ก็มองว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกัน

ที่แบบไปทำบุญแล้วก็มีแบบว่าก๊อปอยู่ด้วย

ก๊อฟก็เป็นเด็กคนนึง

ลูกเราโตแล้วเนี่ยเขาก็มีเพื่อนคนนู้นเพื่อนคนนี้นะคะ

เพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อน

ก็คุณเหมียวอย่าพูดอะไรให้มันแบบนอกประเด็นนะคะ
คือเขาจะคบใครเขาจะเลิกกับใคร

แม่เป็นที่ปรึกษาค่ะ

ก็เขาได้มีโอกาสมาขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจ

เจอกันก็คุยกันค่ะกับก๊อฟเนี่ย

ซึ่งก๊อฟเนี่ยเขาก็อายุก็เท่ากับลูกอะเนาะ

ฝากไข้ไว้ ตกลงฝากก๊อฟแล้วแม่ฝากก๊อฟแล้วนะฝาก

เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องค่ะคุณหนุ่มค่ะ
พรุ่งนี้มดดำมาขอให้ตั้งใจฟังมดดำว่าพูดหรือเห่า
อย่าลืมสิคุณหนุ่มก๊อฟเองเขาก็มีน้องสาว
เขาก็ต้องห่วงน้องสาวเขาเหมือนกันเนี่ยเป็นเรื่องครอบครัวนะคะ
อย่างภาพครอบครัวฮะทั้งสองคนเนี่ยนะที่ไปแบบว่าดูแฮปปี้ดีแล้ว
กัลยาณมิตรค่ะ แล้วยิ้ม ด้วยนะ เออ นั่นไง เออ เลิศอะ ยิ้มมุมปาก
ส่วนตัวคุณแม่เองนี่เปิดใจให้กับก๊อฟพิสูจน์ตัวเองแล้วใช่ไหม
เรื่องนี้ถามลูก เห็นว่าปีหน้าเนี่ยหากมีอะไรผิดพลาดขึ้น
ไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดขึ้นมาสองคนนี้ก็จะมีข่าวดีใช่ไหม
อันนั้นอนาคตส่วนแม่เปิดไฟเขียว
มันเป็นเรื่องอนาคตนะเรื่องของลูก

แต่ทางก๊อฟเนี่ยเขาเคยพูดนะว่าเขารักจริงหวังแต่งเลยนะ

คือไม่ให้ถามแม่เลยให้ไปถามขวัญถาม

เอางี้ดีกว่าไปถามเขา

ลูกแก้วลูกแก้วตกลงลูกแก้วญาติดีนะ

คุณไม่ควรจะมาพูดอะไรไม่ดีไม่งามนะ

คุณหนุ่มคุณอย่าว่าแอ๊วแบบนี้สิ

หนุ่มมดเมย์คุณนี้พรุ่งนี้คุณก็มา

บอกเสียบละครแทนคุณใหม่ดาวิกานะครับ

ก็เรียกว่าคุณแพนเค้กนะเขายินดีข้ามค่ายนะครับ
แพนเค้กนะครับยังอุบไม่ตอบเรื่องสิบละครเรือนมายุลา
แทนคุณใหม่ดาวิกา
ชี้ยินดีนะครับรับงานข้ามค่ายนะครับ
แต่ต้องให้ทางทรูช่วยพิจารณาให้ก่อนนะครับ

แพนเค้กเสียบละครแทนคุณใหม่ดาวิกาล่าสุดนะครับ
แนนเค้กได้มีการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ

ตอนนี้มีละครเรื่องนางฟ้าไร้ปีกเรื่องเดียว
ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานที่ตัวเองทำก่อนดีกว่านะครับ
แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยินดีและสนใจที่จะรับงานข้ามค่ายนะคะ
ทำไมอะฮะทำไมใหม่ไม่เล่นนะคะ

คุณแม่ก็ดึงน้องพัตเตอร์น้องชายมาร่วมเล่นละครเรื่องนี้ด้วย นะครับ

น้องกันจะบวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่

อนุโมทนาสาธุด้วยได้ไปขอขอขมาคุณปิม

มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเขาก็จะ
ใครที่เขาไม่ได้ขอโดยตรงเราก็พนมมืออนุโมทนาเขาได้นะ
ทำดีอย่างนี้เราก็ต้องอนุโมทนากันค่ะ
พรุ่งนี้มดดำมาลองมาฟังนะครับว่ามดดำ

ข่าวใส่ไข่ขอลาไปก่อนค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ